คือมีต้นโพใหญ่ต้นหนึ่งตั้งอยู่กลางถนน
คือจริงแล้วเนี่ยมันอยู่เป็นพื้นที่ปกติแหละ
แล้วเขาต้องสร้างถนนตัดผ่าน

ต้องตัดต้นโพทิ้งอะเนี่ยมันเป็นถนนแบบนี้ค่ะ

ตอนแรกคนที่ไปตัดตาย
โค้นลงนะตายเลยตายไม่ทราบสาเหตุด้วย

ใช่ตายเลยแล้วไม่พอผู้รับเหมาก็บอกอะงั้นเดี๋ยวเอารถแบ็คโฮลละกัน

คนขับแบ็คโฮที่ไปโค้นก็ตาย
ตายไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
ชีวิตเสียไปกับการโค้นต้นโพเลยบอกว่า

เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพนี้เนี่ย

จะคือเส้นถนนเส้นหนึ่งเป็นเป็นเลนส์ของฝั่งหนึ่ง
ฝั่งซ้ายปกติก็ต้องเป็นเส้นแนวยาวเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ค่ะ
เพื่อต้นโพต้นนี้ อ่าแล้วมีอะไรสร้างขึ้นมาด้วย

สร้างขึ้นมาคู่กับต้นโพอย่างเงี้ย ใช่เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่อยู่ตรงเกาะกลางถนนในจังหวัดอ่างทองค่ะ
แต่เกาะกลางตรงนี้คือเลนเดียวกันนะ คือเลนเดียวกันค่ะ
ก็คือกลายเป็นถนนสามเลนแบบเล็กในช่วงช่วงหนึ่งนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าต้นโพเนี่ยอายุมันหลายร้อยปีแล้วครับ
แล้วก็ตัดไม่ได้เขาเลยเชื่อกันว่าอาถรรพ์ต้นโพ
เป็นอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ที่อยู่ในต้นโพแน่นอน นี่อยู่ที่จังหวัดอ่างทองใช่ไหม
จังหวัดอ่างทองค่ะ อืม มีเสียงร่ำลือบอกว่าเจ้าแม่เนี้ยคือเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
คือถ้าเข้าไปดูภายในสารสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยนะจะมีเหมือนเป็นรูปปั้นงูตัวเบอร์เลย

คือเขาบอกว่าที่นี่จะมีเจ้าแม่เกร็ดแก้ว
ชอบไปเข้าฝันคนแดนไกลให้มาที่ศาลเพื่อกราบไหว้ให้โชคลาภ
นักเสี่ยงดวงก็ชอบมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่
เสี่ยงดวงช่วงใกล้ลอตเตอรี่ออกเป็นจำนวนมากเหมือนกันอืม
เขาบอกว่าเลขเด็ดน่าจะเป็นเลขคู่เป็นเลขเบิ้ล
อันนี้คนที่เขาไปมานะเขาบอกว่าเจ้าแม่ให้มาแบบนั้น

ทีนี้ เรื่อง อาถรรพ์อาถรรพ์เรื่องแปลกเรื่องที่ต้องพิสูจน์ส่งใครไปคะ
จะมีใครไปได้ฮะ คนข่าวผู้เคยคุยกับมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว
คุยรู้เรื่องด้วยนะ คุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขไปเลยค่ะ นี่ฮะ
ไปที่นี่หน้าตาเขาเคร่งขึมตลอดเลยนะ
ไปที่พุทธสถานวัดแจ้งที่อยู่เกาะกลางถนนตำบลชัยภูมิอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง
นี่ไปถึงไหว้ก่อนเลย ไหว้ก่อนก็กลัวเหมือนกันแหละแหม
พุทธสถานวัดแจ้งเนี่ยเป็นสถานปฏิบัติธรรมต้องบอกก่อนเขาไม่ได้เป็นวัดนะคะ
อยู่ในพื้นที่เกาะกลางถนนสายชัยโยสิงห์บุรีเรียบคลองชลประธานหมู่หนึ่ง
พื้นที่เขาเนี่ยหกร้อยตารางเมตรคุณเห็นต้นโพใช่ไหมต้นเบอร์เรอเลยหลายร้อยปี
ส่วนตรงนั้นเป็นรูปปั้นที่บอกว่าเป็นงูยักษ์ค่ะเป็นพญานาคมีอยู่สองจุดด้วยกัน
พอเข้าไปด้านในเนี่ยนะคะก็จะเห็นต้นโพออาถรรพ์เลยเห็นชัดเจนเลยค่ะ
แล้วตรงโคนเนี่ยก็มีต้นโพแตกหน่อขึ้นด้านข้างด้วย
แล้วก็มีซากต้นโพที่โดนตัดครึ่งท่อนตอนแรกวางอยู่ตรงนั้น
แสดงว่าที่ถูกตัดไปแล้วก็มีที่ยังไม่ถูกตัดก็มี
ใช่ค่ะคือมันยังโค้นได้ไม่หมดอะค่ะ

เพราะเขาหลายร้อยปีมันต้องใหญ่มากจริง
เนี่ยค่ะใกล้กันอย่างที่บอกก็คือสารแล้วก็รูปปั้นพญานาคนะคะ
สอบถามนายสกุลวิถีเถื่อนคนดูแลพุทธสถานวัยเจ็ดสิบหกปีเขาบอกว่า

แล้วก็มีสารเจ้าแม่เกร็ดแก้วกับเจ้าแม่กิ่งแก้ว

ใช่ค่ะมีต้นโพขนาดใหญ่อยู่ด้วย
พอจะสร้างถนนตัดผ่านคนที่มาสร้างก็มาตัด
แล้วก็เผาต้นโพอายุหลายร้อยปีต้นนี้
อย่างที่บอกคนแรกขออภัยตอนแรกบอกว่าตายไม่ตายนะคะ
แต่พิการค่ะ แต่อีกคนอะตายเลย อืม อ๋อพิการ ครับ
เขาเชื่อว่านี่แหละ ไปลบหลู่เจ้าแม่เกล็ดแก้ว
จะไปโค้นต้นไม้ของเจ้าแม่เกร็ดแก้วของเจ้าแม่กิ่งแก้วทั้งสองเจ้าแม่
อืมก็เลยเกิดเหตุการณ์ร้ายร้ายขึ้นสุดท้ายก็อย่างที่เราเห็นภาพ
ตัดถนนแยกก็แล้วกันอ้อมเข้าไปเลยครับจะได้ไม่ต้องมีคนสังเวยชีวิตอีก
เขาบอกว่าเจ้าแม่เนี่ยมีงูเห่าเป็นบริวารค่ะ
เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยนะมีงูเห่าทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เต็มไปหมดเลย
ตัวเขาเองก็เคยเจอแต่แต่
คุยรู้เรื่องงูเห่าบริวารเจ้าแม่ไม่ทำอะไรเขา

ลุงคุยกับบริวารเจ้าแม่คุยกับงูเห่ารู้เรื่อง
ก็เลยไม่เป็นอันตรายแต่ใครที่เข้ามาทำไม่ดีมาขโมยของในพื้นที่นะคะ
พิการเกือบหมดเลยเจออิทธิฤทธิเจ้าแม่เข้าไป
อ่าทีนี้มีอยู่คนหนึ่งนะฮะที่เขาเดินทางมาที่คุณกิติศักดิ์ได้คุยด้วย

เป็นคนนอกคนนอกมาจากสระบุรี ชื่อว่าคุณพี่ตินาดีเจริญ
มากับครอบครัวเพื่อมาแก้บนกับเจ้าแม่เจ้าแม่เกล็ดแก้วและเจ้าแม่กิ่งแก้ว
พี่ตินาบอกว่าตอนนั้นน่ะเคยเดินทางมาแล้วก็มาขอโชคขอลาบ
ขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ก็ได้ไปนะสองเลข

งวดนั้นได้เงินมาแปดหมื่นสี่พันบาท
วันนี้ก็เลยต้องมาแก้บน
พันที่ถูกรางวัลช่วงนั้นนะครับ
เอาผลไม้เก้าอย่างมาแก้บน
มีทูบเทียนด้วยมีพัดลมมีไม้กวาดด้วย
คือพอมาถึงนะพี่ตินาบอกว่าแค่ลงจากรถเท่านั้นแหละ

ผมเป็นรักผิดคือขนลุกเอง

ตกใจเลยว่าคุณกิติศักดิ์ทำอะไร
ตอนนั้นบอกน้ำตาไหลไม่รู้ตัว
คือเห็นหน้าคุณกิติศักดิ์เหรอ?

อ๋ออันนี้คือเลขที่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง

ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาได้เลขของเขามาแปดหมื่นสี่พันบาทที่ถูก

พอแก้บนเสร็จเนี่ยคิดว่าที่น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเนี่ย
เพราะว่าเจ้าแม่น่าจะสื่อสารแล้วรู้ว่าเธอเนี่ยเอาของมาแก้บนแล้ว
แก้บนเสร็จก็เลยขอเลขเด็ดใหม่ไงอ๋ออ่า
เสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดใหม่เพื่อเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่

เอาฟังเสียงพี่ตินาแล้วระหว่างนี้ที่พี่ตินาพูดให้เราฟัง เดี๋ยวทีมงาน
คนหนึ่งก็เป็นเหมือนหนูนะคะแล้วก็น้ำตาร้องเลยอะแบบร้องเลย

ไม่ไหลติบอกว่าติขอสามตัวจะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เห็นไหมเซียงซีลงมาหล่นมาสองอันเนี่ยจากกระบอกไม้ไผ่เนี่ย
เป็นตัวเลขเนี่ยมันคล้ายกับเลขของพี่ตินาเลย
แล้วนี่คุณติได้ไปดูต้นโพให้เราไหมคะ?
ดูมาแล้ว เสร็จแล้ว ขอดูเสร็จแล้วนะ
คุณติเขาเลยบอกว่าถ้าเขาถูกรางวัลงวดนี้เนี่ยนะ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะนำผลไม้มาแก้บนเก้า
อย่างอย่างที่พี่ตินาทำเลยผมบอกโอ้ใจปั้มหน้าดูเลย
ตีบอกว่าแต่ผมขอเจ้าแม่ไว้คือต้องถูกแสนนึงขึ้นไปนะพี่
เจ้าแม่จะให้ไหมรอบที่แล้วพี่ตินายได้แปดหมื่นกว่าบาทเองใช่ไหม
รอซื้อด้วย ผลไม้เก้าอย่าง นี่รอซื้อเจ้าแม่เลยระวังนะ เชื่อด้วยนะครับ